ซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์นะ
จนถึงเวลาประมาณสักตีหนึ่งของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีวัยรุ่นไปเที่ยวผับที่อุบล

คือในผับเขม่นกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ระหว่างจะกลับเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นมีการตะโกนทักไปยังแฟนสาวของต่อชะดอนายนี้ว่า
ไปสายผู้สาวภาษากลางคือไปไหนน้องสาวประมาณนี้
ฝั่งต่อชะดอไม่พอใจวัยรุ่นมาแซวแฟนใช่ไหม
รถจอดอยู่ข้างกันเอาปืนออกมาดวนกันคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพแล้วก็บาดเจ็บไปสองราย
แต่ฝากฝั่งของภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ประโยคที่ทักไปใส่ผู้สาวเนี่ยเขารู้จักกันมาก่อนนะ
คนที่ทักกับแฟนของตรชดเนี่ยเขารู้จักกันมาก่อน
ประโยคคำว่าไปใส่ผู้สาวตามภาษาอีสานเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบ
ก็คือทั้งคนที่รู้จักและคนไม่รู้จักกันถ้าคนรู้จักกันก็เหมือนเนาะเฮ้ยเป็น
ไปไหนเอออะไรอย่างนี้คือเป็นการทักทายกัน
แต่ว่าเหมือนแฟนนุ่มเขาเข้าใจผิด เขาไม่รู้จัก
ไปแซวแฟนเขาก็ก่อเหตุยิงกันขึ้นมาแล้วก็มีคนตายนะฮะ
คนที่ยิงเนี่ยก็คือสิบตำรวจโทพุทธิสันจำปีอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เป็นตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการ
ตะเวนชายแดนที่ยี่สิบสองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เอาปืนยิงเข้าที่หน้าอกและศีรษะของนายอาทิตย์แจ้งสว่างอายุยี่สิบเจ็ดปี
ที่บริเวณหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุบลนะครับ
ตอนตีหนึ่งของวันที่หกที่ผ่านมา

ส่วนเพื่อนอีกสองคนนั้นโดนยิงก็บาดเจ็บสาหัสกันไป
หลังก่อเหตุนะฮะสิบตำรวจโทพุทธิสันได้หลบหนีไป
แต่ว่ามอบตัวในภายหลังครับและอ้างว่า

กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ทะเลาะกันมาแล้วตั้งแต่ในร้านนะครับ

เดินมาที่รถจะขึ้นรถกลับบังเอิญรถมันจอดอยู่ติดกัน
แม่มันมีความไม่พอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว

สุดท้ายมีปากเสียงกันท้าทายกันที่ลานจอดรถ
ก็เลยมีการออกมาชักปืนยิงใส่กัน
เพราะทั้งสองฝ่ายมีปืนทั้งคู่

ญาติได้มีการเดินทางไปรับศพนายอาทิตย์ไป
ประกอบพิธีที่วัดท่าคล้องเหล็กในอำเภอวารินชำราบ
นะฮะนักข่าวไปเจอภรรยาของนายอาทิตย์
ชื่อว่านางอภิญญาโพชัยหรือว่าคุณเมย์อายุยี่สิบห้าปี
นะฮะเล่าให้ฟังคืนนั้นน่ะหนูก็ไปด้วย
นะฮะคือแฟนหนูเนี่ยไปหารุ่นพี่ที่รู้จักที่ร้านนั้น
ตัวเขาก็ไปด้วยจนถึงผับปิดเนี่ย
ที่บริเวณหน้าผับซึ่งเธอเห็นเหตุการณ์นะฮะ
ส่วนแฟนนุ่มเนี่ยเดินไปที่รถกับเพื่อนชายอีกสักประมาณห้าคน
ระหว่างนั้นเนี่ยนะแฟนนุ่มได้ไปเจอ
กับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเปรี้ยวนะเปรี้ยวเนี่ยมากับผู้ก่อเหตุ
ค่ะแฟนเขาก็เลยตะโกนทักเปรี้ยวไปว่าไปสายผู้สาว ด้วยความรู้จักกัน
ความรู้จักกันมาก่อนซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุคงจะเข้าใจผิด
นึกว่าแฟนเขาไปแซวผู้หญิงคนนั้นลักษณะเหมือนการไปจีบ
เลยไม่พอใจขึ้นมาควักปืนยิงใส่แฟนเขามากระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัด
แล้วยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดด้วยซ้ำไปนะฮะไม่ได้ยิงขู่ขึ้นฟ้าตามที่ผู้ก่อเหตุ
กล่าวอ้างไปก่อนหน้านี้นะฮะเธอเนี่ยอยากจะขอความเป็นธรรม
เนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตคือแฟนเธอเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว
หาเลี้ยงลูกหาเลี้ยงเมียตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดี
ไปฟังเสียงของภรรยาผู้ตายครับ แฟนหนูน่ะเดินไปรถแล้วไปรอที่รถ แล้วทีนี้
นอนอยู่กองเลือดอยู่ท้ายรถอ่ะอืมตรงพื้นทั้งล่าง
ยินเสียงปืนปุ๊บหนูก็วิ่งไปหนูเห็นแฟนหนูคือนอนอยู่กองเลือดอยู่ท้ายรถน่ะตรงพื้นข้างล่างถนนน่ะ นิ่งแล้วค่ะคือจับดูก็คือไม่หายใจแล้ว คือนิ่งไปแล้ว
มันมันไม่น่าเกิดขึ้นอะ มีอะไรจะบอกพี่เขาไหมครับ หนูก็จะบอกว่า
หนูก็จะเลี้ยงลูก ให้ดีไปสบาย ไม่เหนื่อยแล้ว แม่ก็รักเหมือนเดิม
ภรรยาผู้ตายก็ยืนยันนะว่าแฟนเขารู้จักกับผู้หญิงคนนั้นมาก่อน
ก็เลยทักทายกันไปนะฮะส่วนความคืบหน้าของคดีเนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทอภินันปลื้มมะลังรองภูมิกับการสอบสวนสภ.เมืองอุบล
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจรวบรวมหลักฐานสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องอ่า
กำลังจะเสร็จสิ้นนะเบื้องต้นก็แจ้งข้อหากับสิบตำรวจโท
พุทธิสันไปสามข้อหาด้วยกันนะคือหนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สองพยายามฆ่าและสามทำให้เสียทรัพย์นะส่วนข้อหาพกปืนไปในที่สาธารณะ
ยังอยู่ระหว่างการส่งปืนไปตรวจดีเอนเอก่อน
เนื่องจากว่าก็ยังไม่พบปืนที่ใช้ก่อเหตุนะฮะผู้ก่อเหตุอ้างว่าทำหล่นระหว่างหลบหนีนั่นเองนะครับ